เรื่องของรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทยกันหน่อยกันแล้วกัน
วันนี้เนี่ยพักเพื่อไทยแถลงข่าวนะฮะ
ก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้
คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกเอาไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน
บอกก่อนวันโหวตคงต้องแถลงกันอย่างเป็นทางการนั่นแหละ
นะเพราะว่าถ้าเกิดเอาสุดท้ายคือเมื่อศุกร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนเย็น
รวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
แต่พลังประชารัฐเนี่ยแม่ยังไม่เห็น
วันนี้ชัดเจนนะครับว่ามีพลังประชารัฐมาด้วยนะครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันนะฮะช่วงบ่ายวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นำโดยพรรคเพื่อไทยนี่ฮะทั้งหมดสิบเอ็ดพรรคสามร้อยสิบสี่เสียง
ที่สำคัญในการแถลงข่าวนี่บอกจัดสรรตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ว่าใครได้โคต้ากี่กระทรวงกี่กระทรวง
ยังไม่ได้ระบุกระทรวงนะแต่บอกไว้แล้วนะว่าพักไหนเนี่ยได้กี่กระทรวง
นี่ฮะคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
บอกว่า สิบเอ็ด พักประกอบด้วยเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง พลังประชารัฐสี่สิบเสียง
รวมไทยสร้างชาติสามสิบหกชาติไทยพัฒนาสิบประชาชาติเก้า
ชาติพัฒนากล้าสองเพื่อไทยรวมพลังสองที่เหลือพักละหนึ่งเสียงนะฮะ
มีเสรีรวมไทยท้องที่ไทยพลังสังคมใหม่เป็นสามร้อยสิบสี่เสียง
แต่มีพักเล็กพักละหนึ่งเสียง บอกว่าจะโหวตนายกให้กับพักเพื่อไทยอีกสองพัก
นั่นคือพักใหม่และพักครูไทยเพื่อประชาชนเท่ากับว่าตอนนี้พักเพื่อไทย
มีเสียงโหวตนายกรัฐมนตรี สามร้อยสิบหก เสียงแล้วนะฮะ
แต่การโหวตนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภา นะ
ตอนนี้ก็มีอยู่สามร้อยสี่สิบเก้าคนนะครับไม่รวมก้าวไกลที่ลาออกไปอีกคนนึง
ว่าคุณพิธาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าต้องใช้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไป
เมื่อเพื่อไทยมีอยู่แล้วตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสิบหกเสียงนั่นเท่ากับว่า ขาด เสียง ขาด อีกสัก ห้าสิบเก้าค่ะพี่อุ๋ย
ขาดอีกห้าสิบเก้านะฮะเสียงสนับสนุนขาดอีกห้าสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นจากทางสวนะครับ
หรือซีกสอสอฝ่ายค้านที่เขามีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสียงเนี่ยต้องดูว่าเขาจะเติมให้ไหม
แต่ก้าวไกลประชาธิปัตย์แล้วก็ไทยสร้างไทยวันนี้แถลงชัดแล้วว่าไม่โหวตให้นายกของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านผู้ชมครับในการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับคุณหมอชลน่านนะฮะ บอกว่า ทั้งสิบเอ็ดพรรคเนี่ยมีมติร่วมกันนะครับ
ก็คือไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง สองไม่มีพรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล
และสาม มีมติร่วมกันในการเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยต่อรัฐสภา
เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ
การจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อผลักดันวิกฤตของ
ประเทศและต้องยึดวาระของประชาชนเป็นหลักแม้ว่าพักเพื่อไทยจะต้องโดนวัฒกรรม
หรือคำกล่าวหาที่รุนแรงก็ตาม แม้จะมีอดีตพรรคการเมืองรัฐบาลที่แล้ว
มาร่วมรัฐบาลนี้ด้วยแต่ยืนยันว่าทุกพักจะร่วมกันทำงาน
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนมั่นใจว่าคุณเศรษฐาผ่านเสียงโหวตแน่นอน
เพราะฉะนั้นไม่มีแผนสำรองนะฮะคุณหมอชนน่านยังย้ำนะครับ
บอกว่าเพื่อไทยต้องเดินหน้าแบบนี้เพราะหากไม่มีพักรวมไทยสร้างชาติ
และพลังประชารัฐมาเข้าร่วม ก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ส่วนที่เคยประกาศเอาไว้ว่าหากมีพักพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาล
ตอนหาเสียงที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเอากี่ลุงไม่เอาทั้งสองลุงไหม
แล้วคุณหมอชนน่านบนเวทีดีเบตของไทยรัฐนี่แหละ ถูกถามว่าเอา ใช่ค่ะ
ลุงตู่นะลุงนึงแต่ลุงป้อมพลังประชารัฐเนี่ยเอายังไงอืม
คุณหมอชนน่านบอกพลังประชารัฐก็ไม่เอาถ้ามีเนี่ยพร้อมรับผิดชอบ
ด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทยวันนี้พอชัดเจนอย่างเป็นทางการ
ว่ามีพลังประชารัฐเข้าร่วมด้วย นักข่าวถามคุณหมอชนน่านทันที
ค่ะ อืม ว่าเอ๊ะตกลงท่านจะลาออกหรือไม่อย่างไร ลองฟังนะฮะ
ไม่มีแผนครับเรามั่นใจว่าผ่านครับ สองคำถามเรื่องที่ผมจะลาออกเนี่ย
นะครับ ผมตั้งใจที่จะประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ไม่ปฏิเสธที่จะไม่ลาออกนะครับ เมื่อไหร่ครับ ยินดีลาออกแน่นอน
แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพักมันเป็นกรรมการบริหารพัก
ที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของเพื่อไทยให้สำเร็จ วันที่เสนอชื่อส่วนของ
คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับผมประกาศเป็นทางการทันที
เจตจำนงการลาออกนี่คือลาออกจากความเป็นสสหรือแค่หัวหน้าพรรคคะที่
อะไรนะ เจตจำนงในการลาออกค่ะลาออกในความ ผมประกาศอะไรไว้
ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไหมครับ
อ่านี่ฮะจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีไหม
คุณหมอชนน่านไม่ตอบ ส่วนเรื่องหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ตอบค่ะ
เดี๋ยวจัดตั้งคอรมอได้รัฐบาลใหม่กันเรียบร้อยจะรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ค่ะ คุณหมอชนน่านบอกตอนนี้มันยังออกไม่ได้ อืม
เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคณะกรรมการบริหารพัก ค่ะ
คือหัวหน้าพักการเมืองถ้าลาออกเนี่ยไม่ได้ไปแค่คนเดียวนะฮะ
กรรมการบริหารพักนี่เขาไปไปทั้งชุดนะครับ
ต้องเรียกประชุมใหญ่กันต้องเลือกกันใหม่อะไรกันใหม่
หมอชนล่านเลยบอกงั้นเดี๋ยวต้องเอาให้เสร็จสิ้นภารกิจก่อน
นะครับคือวันนี้ในการแถลงข่าวจับมือของพักร่วม
รัฐบาลสิบเอ็ดพรรคสามร้อยสิบสี่เสียงเนี่ย ไม่รู้มันจะเป็นมิติใหม่หรือเปล่านะ
อ่าว่าเราจะทำอะไรร่วมกันบ้าง อืม
จะผลักดันเรื่องไหนแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็มีพูดถึง นะฮะ ค่ะ
พูดเลยว่าสิบเอ็ดพักที่เราอยู่ด้วยกันในขณะนี้เนี่ย
ใครจะได้กระทรวงกี่กระทรวง แต่ละพรรคมีกี่กระทรวง
จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยกี่ตำแหน่งช่วยว่าการกี่ตำแหน่ง ค่ะ
คือเดี๋ยวจะบอกว่าอุ๊ยอันนี้รายงานข่าวอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
คุณหมอชนนั่นวันนี้ถึงขั้นบอกเลยนะครับบอกสิบเอ็ดพักเนี่ย
คือไปหารกันมาเรียบร้อยแล้ว นะพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง
จะได้รัฐมนตรีว่าการแปดกระทรวงรัฐมนตรีช่วย
บวกกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรวมเก้าตำแหน่งอ่า
ภูมิใจไทยเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งจะได้รัฐมนตรีว่าการสี่กระทรวง
รัฐมนตรีช่วยอีกสี่พลังประชารัฐสี่สิบที่นั่ง
ได้ว่าการสองช่วยสองรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกที่นั่ง
ว่าการสองช่วยสองชาติไทยพัฒนาสิบที่นั่งได้ว่าการหนึ่ง
ประชาชาติเก้าที่นั่งได้ว่าการหนึ่งค่ะนี่แล้วก็จะมีพักอื่น
อีกห้าพักนะฮะทั้งสองที่นั่งกับหนึ่งที่นั่ง
ตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะจัดสรรแบบไหนอย่างไรนะฮะแต่ที่วันนี้
แถลงเลย ก่อนหน้านี้เพื่อไทยเคยบอกใช่ไหม บอกอุ้ย อืม

ได้ค่ะพี่อุ๋ยไปดูคุณอนุทินหน่อยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรี
แหมหลายพักก็ยังคงสงวนท่าทีละ
จะนั่งตำแหน่งไหนนั่งเก้าอี้กระทรวงไหนกันแน่นะคะ
คุณอนุทินเนี่ยก็พูดถึงโคต้าที่พักได้

ว่าได้ว่าการสี่แล้วก็ช่วยว่าการสี่

เดี๋ยวต้องรอโปรดเกล้าก่อนฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ

ก็พูดว่าพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย

แต่ตอนนี้รู้แต่ว่ารู้จำนวนเก้าอี้รัฐมนตรี
แต่ยังไม่ได้คุยกันไม่รู้ว่าจะได้กระทรวงอะไร
เรื่องกระทรวงเนี่ยไม่ได้ตั้งเป็นเงื่อนไข
ในการที่จะโหวตนายกให้เพื่อไทย
ส่วนจะโหวตจบหรือไม่นอกจากพรรคร่วมก็อยู่ที่สว.
ไม่มีใครไปสั่งการได้คุณพิรพันธ์บอกแบบนี้
ทีนี้มีกระแสข่าวแบบนี้นะคะว่า
คุณพิรพันธ์จะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณพิรพันธ์พูดแบบนี้ร้องอุทานเลยดีกว่า
อุ้ยแล้วหัวเราะอะลองฟังดูค่ะ

แต่ก็มีการมาโพสต์ชี้แจงถึงการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
คือถ้ารวมมาแล้วเนี่ยเนื้อหาใจความโดยระบุโดยรวมนะคะคุณผู้ชม
คือมีความเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยสำหรับรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ต้องขอโทษท่านที่ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง

โดยไม่มีรัฐบาลหลังการเลือกตั้งได้อีกนานสักแค่ไหน
ต้องเสี่ยงต่อการให้พักการเมืองที่เป็นอันตรายกับบ้านเมือง
มีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาลได้อีก
อันนี้คุณพิรพันธ์โพสต์นะคะจริงๆโพสต์ยาวมากเรารวมๆมาให้
แล้วก็บอกต่อค่ะว่าหลังได้รับเชิญ
เพื่อไทยก็ยืนยันว่าจะไม่ดำเนินการใดๆให้กระทบต่อสถาบันหลักทั้งสามของชาติ
และไม่ขัดต่อนโยบายหลักของรวมไทยสร้างชาติ
ก็ขอให้คำมั่นต่อประชาชนจะทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
สร้างความมั่นคงให้กับประเทศและสถาบันหลักของชาติ
สร้างความสามัคคีปรองดองค่ะ
ส่วนทางด้านของประธานพรรคชาติพัฒนากล้าอย่างคุณสุวัสด์ค่ะ
บอกนะคะว่าเรื่องของตำแหน่งเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
แค่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลและช่วยให้มีนายกช่วยให้ได้มีรัฐบาล
ก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ที่ช่วยให้มีเสถียรภาพทางการเมือง

แล้วก็จะผลักดันนโยบายของพรรคร่วมไปกับรัฐบาลค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็ อยากจะได้คำตอบจากพรรคเพื่อไทยนั่นแหละแม้ว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็จะได้ตอบคำถาม ที่ประชาชนคาใจกันมาบ้าง
แล้วนะฮะว่าเอ๊ะทำไมต้องมีลุง ทำไมต้อง แยกออกมาจากรัฐบาลข้าวต้มมัดสามร้อยสิบสองเสียงที่อยู่กับก้าวไกล แล้วพอมาซีกนี้กลายเป็นว่าก็ต้องมีลุงในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเมื่อ